กันนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ห่างจากคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าหมอไก่มาทั้งทีก็ไม่ได้มามือเปล่า
มาพร้อมกับวัตถุมงคลที่จะนำมาแจกคุณผู้ชมเช่นเคย
วัตถุมงคลชิ้นนี้นะคะมาจากจังหวัดชนบุรีเลยนะคะ

จากวัดหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
วันนี้ผู้โชคดีได้รับไปแน่นอนหนึ่งท่านนะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องที่เราจะตรวจสอบดวงชะตากับคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆคน
ราศีที่มีเกณฑ์ผ่านวิกฤตในช่วงนี้ได้

ในช่วงนี้โอ้โหมีหลายคนถามดิฉันมาเยอะมากว่าจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ไหม

ใช่ค่ะโดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษาเนี่ยดิฉันดูดวงชะตาเมืองแล้วเนี่ยโอ้โห
ถือว่าเป็นช่วงที่เข้มข้นมากพอสมควร

เดี๋ยวถ้างั้นเรามาดูดวงกันเลยดีกว่านะคะว่าห้าราศีที่รอดพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้จะมีราศีของคุณหรือเปล่า

ชาวราศีสิงศ์เนี่ยเรียกว่าดวงดีสวนกระแสนะคะ

ใช่ค่ะคนอื่นเนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่ชาวราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่าการงานก็ยังไปได้ ยังราบรื่นมีความก้าวหน้าอยู่นะคะเหรอ
ถึงแม้ว่าอย่างบางคนเนี่ยที่จะทำการค้าทำธุรกิจในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าอุ้ยมันเงียบ ๆอาจจะเซาๆไปบ้าง เออ ครับ
แต่ว่าก็ยังถือว่าดีกว่าคนอื่น ยังไปได้อยู่นะคะ
อย่างบางคนที่ทำงานประจำเนี่ยอาจจะมองเห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร ค่ะ
อาจจะเห็นเพื่อนร่วมงานอาจจะหายไปบ้างเป็นบางคน
ก็หายไปหลุดออกไปบางทีเขาก็หายอยู่บ้านก็มี

ที่บ้านก็มีเยอะแยะมากมายนะคะใช่ค่ะ
ก็คือถึงแม้ว่าคนอื่นจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ชาวราศีสิงศ์นี้ยังอยู่นะ
ยังไม่ได้ไปไหนยังโอเคอยู่นะคะ

เรื่องของการเงินถือว่ายังดีเลยนะคะ
มีเงินเติมเข้ามาในกระเป๋าเรื่อย
แต่ว่าเรื่องที่อาจจะแบบต้องดูกันนิดนึงเนี่ยก็คือในเรื่องของพวกการใช้จ่าย

งั้นก็ แสดง ว่า เงินมันเข้าแต่เก็บเงินไม่อยู่อะสิ กระเป๋าเงินรั่ว อ่า ใช่ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะเรื่องที่แบบว่าน่ากังวลใจนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่าย
ใช่ค่ะเรื่องแบบว่าหาเงินเนี่ยไม่มีปัญหาเลยแต่ใช้จ่ายเนี่ยแบบว่าเยอะ
ก็ระวังอุดกระเป๋ากันนิดนึงก็แล้วกันสำหรับราศีสิงศ์นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ผ่านวิกฤตช่วงนี้แน่นอนก็คือ

ใช่ค่ะชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงต้นเดือนเนี่ยโอ้โหก็เจอปัญหาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากพอสมควร
แต่สักประมาณช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ยจะดีขึ้นจะเริ่มมองเห็นแสงทองอยู่รำไรนะคะ
แล้วก็จะดีที่สุดในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะชาวราศีพิจิกเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเขามากเลย
เพราะว่าสองปัจจัยปัจจัยแรกก็คือชาวราศีพิจิกเนี่ยเขาเป็นแบบว่าเป็นพวกนักสู้อยู่แล้ว
เป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรค คือทนทุกสถานการณ์
อีกเรื่องหนึ่งก็คือชาวราศีพิจิกเนี่ยเหมือนจะมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองดูแล
ที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีพิจิกษ์นะคะอาจจะเคยแบบทำบุญชอบทำบุญชอบสวดมนต์อะไรพวกนี้นะคะ
ก็เลยทำให้รอดผลวิกฤตครั้งนี้ไปได้ลักษณะเหมือนกับแมวเก้าชีวิต
เหมือนกับแบบเหมือนแมวเก้าชีวิตก็คือเหมือนว่าเจอภาวะวิกฤตยังไงก็ผ่านไปได้
ฉลุยเลยนะคะแล้วมีเรื่องอะไรที่จะต้องกังวลหรือมีปัญหาอะไรไหมคะสำหรับราศีพิจิก
ชาวราศีพิจิกษ์นะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนหมู่มาก
บางทีคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องทะเลาะกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาที่รุนแรง
ก็อย่าไปกังวลเพราะว่าช่วงนี้มีแต่คนหมู่น้อยคนหมู่มากไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าเขาให้แยกกันอยู่
ส่วนราศีต่อไปก็คือ ธนูเหรอ คะ ชาวราศีธนู ค่ะ ใช่ค่ะชาวราศีธนูนะคะลักษณะดวงเนี่ยจะคล้ายๆกับชาวราศีพิจิกเลย
ก็คือต้นร้ายปลายดีนะคะแต่ชาวราศีธนูเนี่ยจะโดนนานกว่าชาวราศีพิจิกนิดนึง
ก็คือจะเริ่มแบบดีขึ้นเนี่ยประมาณช่วงปลายเดือนเลย

ใช่ค่ะในช่วงนี้เนี่ยชีวิตอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานเดิม
อาจจะได้รับผิดชอบงานใหม่ ย้ายแผนกย้ายงานอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะแต่ว่าปลายเดือนเนี่ยจะดีขึ้น นะคะ ใช่ค่ะอย่าง คนที่แบบว่าทำการค้าขายเนี่ย เรียกว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ยจะลืมตาอ้าปากได้ ครับ เออ สุดท้ายจะดีขึ้นแหละแน่นอนนะคะ ค่ะ อ๋ อยินดีด้วยนะคะส่วนราศีต่อไปก็คือ ชาวราศีมังกรค่ะ
ศีมังกรนะคะดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งใหม่ๆนะคะ เช่นทำงานประจำอยู่อาจจะได้ทำหน้าที่ใหม่ๆงานใหม่แบบว่าย้ายแผนกหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันเป็น ค่ะอืม
สิ่งใหม่ๆหรือว่าถ้าบางคนที่ทำการค้าขายอาจจะเป็นไปได้ว่าเอาสินค้าใหม่ๆมาขายไหม หรือว่านำเสนอการขายในรูปแบบใหม่ๆเช่นการขายออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ ใช่ใช่ค่ะก็คือต้องทำอะไรใหม่ๆถ้าทำเหมือนเดิมเนี่ยจะจะแย่ ต้องมีการ เปลี่ยนแปลง ค่ะอืมครับ ค่ะ อาๆช่วงนี้อาจจะต้องขายออนไลน์ไปก่อน อ๋ อ อันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะไม่ว่าจะใช่ทางโหราศาสตร์อย่างเดียวเพราะ ว่าการทำสิ่งใหม่ที่คนอื่นเขาไม่ได้ทำเนี่ย มันก็จะมีโอ ค่ะ เออ

ที่เป็นเศรษฐีก่อนชาวบ้านเขาเออ ใช่ ประสบความสำเร็จได้ ง่ายคิดก่อนทำก่อนไงคะแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงยังไงไหมคะสำหรับราศีมังกร ถูกต้องค่ะ อ่าชาวราศีมังกรนะคะก็คือเหมือนกับว่าคือมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอะ อ่า ใช่ ค่ะต้องคือต้องมีการ ปรับตัว ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าคุณทำเหมือนเดิมผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิม ถึงจะ ดี อ๋ อ ค่ะ แปลว่าสำหรับราศีมังกรต้องให้มันเปลี่ยนนะ ให้มันมีความ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตอืม อ่า ใช่ค่ะ ครับ
ใช่อย่าทำแต่แบบเดิมขายแบบเดิม
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ใหม่บ้าง

ส่วนราศีสุดท้ายก็คือ

ใช่ค่ะชาวราศรีมีนนะคะในช่วงเดือนเมษายน
เรียกว่าโอ้โหงานเยอะ งานยุ่งหัวหมุนชุลมุนมากๆเลยนะคะ ค่ะ
และงานเนี่ยจะต้องมีปัญหาให้คุณต้องแก้ไขก่อน
ไม่ใช่แบบงานแบบสำเร็จฟุกปั้นสองสามทีแล้วเสร็จ

ก็คือจะต้องมีการแก้ปัญหาก่อนนะคะ
แล้วสุดท้ายถึงจะประสบความสำเร็จ
แล้วชาวราศรีมีนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลย

เพราะว่าชาวราศรีมีนเขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว

มีโอกาสได้เงินมาจากแหล่งรายได้

ใช่ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน

ก็ถือว่าเป็นห้าราศีที่แน่นอนแหละว่า
มีเกณฑ์ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้

แต่รับรองว่าเดี๋ยวเราจะผ่านไปได้ด้วยกันนะคะ

ได้แก่คุณคุณทุเรียนสินมานะค่ะ
เกิดวันพุธที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ปีรกา

อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพและโชคลาภค่ะ

เรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของ
อวัยวะที่เกี่ยวกับน้ำในร่างกาย
เช่นพวกไตหรือว่าทางเดินปัสสาวะ

แต่ว่าโดยรวมแล้วในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ

เพราะว่าดวงเนี่ยเขามีโอกาสได้โชคลาภเบิ้ลสองครั้ง
ครั้งแต่เราต้องเลื่อนไปนะคะ

เป็นสองพฤษภาเบื้องต้นนะ
เบื้องต้นที่ประกาศออกมา

คือดวงเขาจะไม่ได้แบบว่าโชคลาภแค่ครั้งเดียว

ยังไงซะมันไม่ได้หมายถึงไงลอตเตอรี่อย่างเดียวหรอก

ต้องระวังให้ดีเรื่องของโชคลาภเอาที่เฉพาะถูกกฎหมายนะ
ถ้าผิดกฎหมายมันไม่ได้มาเฉพาะโชคลาภนะตำรวจมาด้วย

ก็จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าให้หมอไก่อธิบายนิดนึง

นะคะก็คือจะเป็นชุดเหรียญเสด็จเตียนะคะ
ก็คือได้ไปเนี่ยก็คือจะได้ไปสองเหรียญเลยนะคะ
ก็คือจะเสริมดวงในเรื่องของการงานนะคะการค้าขายเกียรติยศนะคะ

ประสบความสำเร็จได้ไปแล้วต้องบูชายังไงคะหมอไก่
ค่ะก็คือให้ตั้งจิตนะคะให้สงบนะคะมีสมาธิ
จากนั้นก็คือให้อาราธนาท่านขึ้นมาแล้วก็อธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิด
แล้วก็อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องของพวกหน้าที่การงานการค้าขาย

ยินดีด้วยกับคุณทุเรียนนะคะคุณผู้ชม
ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ที่ได้รับวัตถุมงคลแล้วก็ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
เฉพาะวันที่เราตั้งโพสต์เอาไว้นะคุณผู้ชม
ถ้าเห็นโพสต์เกี่ยวกับหมอไก่ก็คือสามารถเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิด
พร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะบอกได้เลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณหมอไก่มากๆเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณหมอ